ระหว่างที่เรารอผลตรวจนะคะของคุณลีเดียและลูกนะคะ
ก็ต้องส่งกำลังใจรัวให้กับครอบครัวนี้เลยค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะคุณแมททิวตอนนี้ก็ถูกแยกไปแล้วนะคะ
เพราะว่าต้องไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีนั่นเองค่ะ
แต่ตัวลีเดียเนี่ยค่ะโอ้โหตอนนี้หัวใจหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยใจแทบขาดนะคะ
ผ่านของคุณลีเดียนะคะก็จะเห็นเธอโพสต์ค่ะนะคะ
ภาพที่ทำได้แค่วีดีโอคอร์ค่ะให้กำลังใจลูกค่ะ
แล้วก็มีข้อความสุดสะเทือนใจบอกว่าแม่ใจจะขาดแล้ว
อย่างที่เราเล่าไปนะคุณผู้ชมค่ะวิธีการขั้นตอนในการตรวจเชื้อโควิดเนี่ยค่ะ
มันค่อนข้างจะต้องแยงเข้าไปในจมูกโพรงจมูก

เอาสารคัดหลังออกมาหลายคนถ้าไปตรวจเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเจ็บมากนะ นะคะ
ทางด้านสามีนะคะคุณแมททิวดีนค่ะ
วันนี้ก็ได้เผยภาพแรกที่เจ้าตัวนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี
นะคะอย่างที่เห็นอยู่ในจอนี่แหละค่ะนะคะ
คุณแมททิวโพสต์ข้อความขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้
รู้สึกทราบซึ้งจริงนะคะเราทุกคนต้องผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
ไม่แยกกันไม่โทษกันไม่ตีกัน
ทุกที่ทุกประเทศกำลังลำบากนะคะ
ทำกลางกำลังใจจากเพื่อนในวงการบันเทิงนะคะ
แล้วก็เหล่า follow ที่ follower ที่เข้ามาอวยพร
ให้หายไวกันอย่างท่วมท้นเลยค่ะ
ด้านนางเอกสาวนะคะคุณแต้วนัทพรค่ะ
ก็เดินทางไปตรวจคัดกรองเชื้อเช่นเดียวกันค่ะ
เหตุเพราะว่าวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ไปงานงานหนึ่งที่คุณแมททิวเป็นพิธีกรค่ะ

แต้วไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
แต่แต้วก็ได้โพสต์ไว้บอกนะคะว่า
จากนี้จะคอยเฝ้าสังเกตอาการนะคะ
แล้วก็ระมัดระวังตัวต่อไปค่ะ
ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและปลอดภัยจากโลกนะคะ

นางพาสุนัขออกไปหาไปเข้าไปโรงเรียน

ซึ่งแต้วก็ยืนยันบอกว่าครบแล้วนะคะ

ผลตรวจก็ออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะคือไม่พบเชื้อค่ะ
โดยกายบอกไว้ว่าหากครบกำหนดกักตัวก็จะไปตรวจซ้ำอีกรอบ

เพราะว่าจริงแล้วครอบครัวก็มีลูกถึงสามคนด้วยกันนะคะ
ส่วนพี่มดดำค่ะนะคะพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่นะคะ
แล้วก็ตัวแม่มาแล้วทางไทยรัฐทีวีของเราก็ประกาศชัดนะคะ
หลังจากที่มีคนเข้าใจผิดว่าต้องกักตัวเองค่ะ
ว่าไม่ได้มีการกักกันตัวกักตัวเองแต่อย่างใดนะคะ
เพราะว่าไม่ได้เจอใครเลยวันอยู่แต่แค่สตูดิโอค่ะนะคะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยปีชงจริงเจอแต่ข่าว
คือพี่มดดำเนี่ยมีคนตอนวันที่เจอพี่ม้านะคะ
พี่เมาออนภานะคะที่มาจัดรายการที่ไทยรัฐทีวีของเราก็
ซึ่งอย่างที่ทราบกันพี่ม้าเนี่ยผลออกมาเป็นลบนะคะ

แต่พี่มดดำเนี่ยคือเป็นวงรอบนอกออกมาอีกชั้นหนึ่ง

แต่พี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยเขาไปตรวจนะแต่ว่าไม่เจอ
ส่วนพี่มดดำเองเขาก็เป็นอีกวงหนึ่งที่ค่อนข้างจะไกลห่าง
คุณผู้ชมก็เลยไม่ต้องกักตัวอะไรนะ